คุณผู้ชมคะ วันนี้ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับ
นี่เรามีข่าวแปลกเกี่ยวกับตัวเลขมาให้ด้วย

อย่าพึ่งนะคุณสืบสกุลไม่ได้มีแค่ช่วงแรกช่วงเดียวนะ

คือช่วงท้ายของเราเดี๋ยวยังมีอีก
รวมเลขเด็ดโค้งท้ายแบบสุด

แต่ว่าณตอนนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูที่เพชรชบูรณ์
ที่เพชรบูรณ์มีคนไปเจอพญาบึ้ง
มันโผล่ออกมาแล้วคาบตัวเลขมาสามตัว
เอาล่ะสิตอนนี้ตาไม่ได้อยู่กับอาหาร

เงยหน้ามองจอเลยค่ะว่ามันมีเลขอะไรบ้าง
เขาบอกให้พญาบึ้งคาบกระดาษม้วนออกมาส่งให้หน่อย
ภาพอันไหนมาก็จะแกะดูว่าเป็นตัวเลขไหนนะฮะ
คือรอลุ้นนั่นแหละว่าจะมีเลขอะไรบ้าง
นี่ไปอยู่ที่ข้างหน้าเลยนะคะ

ที่สวนมะขามหวานในพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
รอบนี้เป็นการขอเลขเด็ดรอบที่สองแล้วดิฉันจำได้
งวดที่แล้วดิฉันก็อ่านตรงนี้ไปนี่แหละ
เพราะว่ารอบที่แล้วก็พญาบึ้งก็คาบตัวเลขมาให้สามตัว
แต่มันผิดไปแค่หลักเดียวเท่านั้นเองคุณผู้ชม
มาดูซิงวดนี้จะยังไง
ซึ่งนางละอฤทชัยอายุห้าสิบแปดปีพร้อมกับเพื่อนบ้าน

เอากระดาษเอาปากกามามาเขียนตัวเลขเรียงศูนย์ถึงเก้าขึ้นมาทั้งหมดสามชุด

ม้วนกระดาษให้เรียบร้อยหย่อนลงไปในปากรู
เพราะเขาเชื่อกันไงว่าพญาบึ้งคือสัตว์นำโชค
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ออกมาแล้วฮะเอาออกมาแล้วม้วนหนึ่ง ใช่
เขารอกันนานนะหลายชั่วโมงคือร้องแต่เช้าจนถึงเย็น
พญาบึ้งเอากระดาษแผ่นนี้มานี่ตัวเลขเป็นอะไรอะ
คือมาวางแค่ม้วนเดียวคือเอาง่ายแค่เลขเดียว
เป็นเลขสามคุณครับทีนี้พอไปดูเช้าอีกวันหนึ่ง
พญาบึ้งก็ยังไม่ส่งม้วนเลขขึ้นมาอีกอะ
ชาวบ้านก็เลยเกาหัวแกรกเอายังไงดีล่ะ

งั้นเดี๋ยวต้องเอาเลขสามไปจับคู่กับตัวเลขอื่น
แล้วเขาก็ฝากบอกมาด้วยว่าถึงแม้พญาบึ้งจะบอกมาเลขเดียว
แต่เขาแนะนำค่ะว่าให้ดูข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวีเดี๋ยว
ได้จับคู่เลขอื่นได้แน่นอนนะจ๊ะ
มาจับคู่กับที่นี่ก็ได้นะครับ
ที่อุดรธานีนะฮะที่ร้านกฤษดาพันไม้
ที่ตลาดรังสินาเขตเทศบาลนครอุดรธานี
คุณบุญมีตอนใต้ลูกชายของเจ้าของร้าน
พาทีมข่าวของเราไปดูต้นหมากแดง
ที่แตกหน่อออกมาดูคล้ายกับเสียญพญานาคนี่เห็นไหมฮะ
ดูสิโอ้โหคล้ายเลยนะฮะ
ซึ่งเขาตั้งใจจะซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลงวดนี้
หนึ่งเก้า เมื่อวานผมก็ไปถามหาเลขนี้จากแม่ค้านะ
เขาบอกว่าเลขนี้เลขดังนะฮะ
ก็ขายหมดเกลี้ยงแผงเลย
แม้ว่าเลขนี้มันจะคล้ายกับคราวที่แล้วเนาะ
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าอะไรเนี่ยนะฮะ

เขาบอกว่าจะซื้อไว้ลุ้นโชคในงวดของวันนี้แหละครับ
ซึ่งยังเชื่อว่าพญานาคมาให้โชค
เพราะว่าหลังจากเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา
แม่ของเขาก็เคยถูกรางวัลลอตเตอรี่ติดต่อกันห้างวด

ที่มันขึ้นมาคล้ายเสียญพญานาคต้นเก่ามาแล้ว
แต่คราวนี้โอ้โหเป็นทั้งตัวพญานาคเป็นทั้งเสียญพญานาคเลยแบบนี้
เขาก็เลยบอกโอ้คราวนี้ขอให้ได้โชคได้ลาบนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมจากอุดรแล้วเดี๋ยวไปดูที่กำแพงเพชรกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าที่วัดอ่างทองพัฒนาอำเภอคลองขลุงเนี่ยนะก็คึกคักชาวบ้านมากันสามร้อยกว่าคนไปขอโชคขอลาภตะเคียนทองโดยเฉพาะตะเคียนเจ้าแม่ศรีสุดา
แล้วให้โชคกับชาวบ้านมาแล้วสามงวดติดกันเลย
ทีนี้ตอนที่รอทำพิธีหยดหยดเป็นน้ำตาเทียนเนี่ยขอเลขเด็ดนี่นะคะ
ปรากฏว่ามีชาวบ้านเขาเอาเต่านี่นี่ตัวนี้
เต่าขนาดใหญ่เอามาปล่อยในวัดชาวบ้านก็เอาจับเต่าหงายเลย
ขอดูที่ท้องหน่อยจ้องหาเลขเด็ด
มีคนกระซิบดิฉันมาด้วยคุณสืบสกุล
เขาบอกว่ามองแล้วเนี่ยตอนที่จับหงายนะอืมอะหงายออกมา
บางคนก็ตาดีเห็นบอกว่าคุณอริยาเห็นเป็นสองเห็นเป็นสาม
เห็นเป็นห้าเห็นเป็นเจ็ดคุณอริยาเห็นไหม
ดิฉันไม่เห็นค่ะคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่า
นี่นี่แล้วก็ช่วงค่ำเมื่อวานเนี่ยนะ
ร่างทรงเจ้าแม่ตะเคียนทองก็ทำพิธีหยด
เขาเรียกว่าหยดน้ำตาเทียนนี่แหละ
แล้วก็บอกว่าเลขเด็ดที่ได้คือ สองสี่สี่ แล้วก็ สองสี่

ตะแคงคอดูที่น้ำตาเทียน
บางคนก็จินตนาการบอกว่าเห็นเป็นเลขคู่หมดเลย
มีหนึ่งสี่มีสองสี่มีสามสองมีสี่สี่มีสี่หกแบบนี้ค่ะ
เหมือนที่ร่างทรงบอกแหละนะฮะ

ชาวบ้านในหมู่บ้านมะค่างามอำเภอชนแดนนะฮะ
ร่วมกันทำพิธีขอโชคจากต่อตะเคียนยักษ์
ซึ่งอยู่ในที่ดินของคุณยายจำนงใจเงินอายุเจ็ดสิบปีนะครับ
ก็ต่อตะเคียนมีเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบสองเมตร
ลำต้นขนาดห้าคนโอบได้เลยนะฮะ
แล้วก็สูงจากพื้นดินประมาณสามเมตร
คาดว่าเป็นต่อที่มีอายุเก่าแก่กว่าแปดร้อยปี

โดยมีอาจารย์ออสผู้เตยเจ้าของฉายาพ่อมดแห่งต้นตะเคียน

หลังจากร่ายคาถาบริกรรมคาถาแล้ว
ก็หยิบก้อนดินขึ้นมาหนึ่งก้อน
แล้วก็ทุบใส่ต่อตะเคียนแบบเบา
เพื่อให้เศษดินร่วงใส่จานบูชา

ก็นำมาใส่กระดาษที่เตรียมไว้

มีตัวเลขสองเจ็ดหนึ่งปรากฏขึ้นบนกระดาษ
ทำให้ชาวบ้านนั้นฮือฮาเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ไปดูที่สุดท้ายในเบรกนี้กันหน่อยนะฮะ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้อง

เพราะว่าก็ถึงวันสำคัญแล้วนะใกล้แล้วนะ
วันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้นะครับ
ก็จะใกล้ครบรอบวันแห่งการเสียชีวิต ยี่สิบแปด ปี
ของราชินีเพลงลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
ทีนี้ก็มีคนมากราบไหว้บูชา
ขอโชคขอลาบจากหุ่นรูปปั้นราชินีเพลงลูกทุ่ง
โดยบรรดาแฟนเพลงได้นำทั้งเครื่องประดับชุดใหม่
มาใส่ให้กับหุ่นรูปปั้นจนสวยงามเลยนะครับ
ทางวัดเขาได้จัดเปลี่ยนเสื้อผ้าไว้นะครับ
แล้วก็บรรดาแฟนเพลงนำดอกกุหลาบสีแดง
ซึ่งชาวบ้านบอกนะบอกว่าแบ่งเลขเด็ดเป็นสองชุดนะครับ
โอ้โหนี่ผมบอกหมดนี่ก็จดกันทันหรือเปล่า
ดิฉันตาลายแค่เห็นในสคริปต์แล้วก็ตาลายคุณสืบสกุล
ก็คือท้ายสองแปดแล้วก็นำด้วยสี่ถึงเก้าเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เลขชุดอีกชุดหนึ่งมันมีทั้งสามตัวและสองตัวนะครับ
คือ สามเจ็ดสี่ แล้วก็ เจ็ดหนึ่งเก้า รวมถึง หนึ่งเก้า แล้วก็ สองแปด เห็นไหม หนึ่งเก้า

จากนั้นนะครับ บรรดาชาวบ้านแล้วก็คนที่เคารพนับถือ
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะที่มากราบไหว้เนี่ย
ก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
คนที่มาขายตรงนั้นก็ขายเกลี้ยงแผงเลยล่ะฮะ
ใช่ค่ะนี่คุณผู้ชมบอกว่าคุณสืบสกุลคุณอาริยา